มกุฎราชกุมารแห่งรัฐเปอริสประเทศมาเลเซีย

นายอัธพลพร้อมมูลนายกเทศมนตรีเมืองปาดังเบซาร์

มกุฎราชกุมารเชษไฟซูนดีนปูตราและพระชายา
ฮัตยะ ไลลาตูนชาลีน อากาชากาลีน
รัฐเปอริสประเทศมาเลเซียและคณะผู้ติดตาม
ทางนี้ได้เดินทางด้วยการปั่นจักรยาน
เชื่อมความสัมพันธ์ด้านการข่าวประชาสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
โดยคณะทั้งหมดปั่นจักรยานไปมอบเงินและข้าวสาร
แก่ผู้ยากไร้จำนวนสี่ครอบครัวที่ตลาดปาดังเบซา
ทรงถ่ายรูปร่วมกับประชาชนและสื่อมวลชนไทย
ทรงปั่นจักรยานต่อไปยังตลาดเมืองใหม่
ด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์
ระหว่างสื่อมวลชนประเทศไทยกับสื่อมวลชนของมาเลเซีย
โดยมีนายพิภพประดิษฐ์เป็นตัวแทนสื่อมวลชนไทย
ลงนามกับตัวแทนสื่อมาเลเซีย
ท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดี